นี่จะพาคุณสองคนกับคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้
คือผู้ชายคนหนึ่งคนร้ายแหละ

เขาอยู่กันสองคนก็ต้องบอกก่อนว่าท่านหนึ่งเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
อีกท่านหนึ่งเป็นแฟนนุ่มอายุยังน้อยสิบหกกับสิบเก้า
ปรากฏไอ้คนร้ายมันจะเข้าไปทำอนาจารย์สาวสอง

ดับไฟดับไฟเสร็จปรากฏว่าสาวสองเขาก็แปลกใจ
เขากับแฟนก็เอ๊ะทำไมไฟมันดับเปิดประตูออกมา
เจอคนร้ายเหมือนสวมไอ้โม่งเห็นแต่ดวงตาแล้วพยายามจะเข้าไปนะคะทำอนาจาร

ถ้าเกิดว่าแฟนอยากจะดูก็ดูได้เลยนะ
หรือถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูสุดท้ายบอกว่าเดี๋ยวจะเอามีดทำร้ายถ้าไม่ยอม
แล้วลากสาวสองขึ้นไปดาดฟ้า โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะคะ
แล้วที่สำคัญคนร้ายตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นสาวประเภทสอง
คิดว่าเป็นผู้หญิงอะนะคะเกิดเหตุที่หอพักแห่งนี้คุณผู้ชมค่ะ
ในเกมอายุสิบเก้าปีและนายรินอายุสิบหกปี
คนนี้เป็นแฟนหนุ่มนะคะในรินห้องพักเนี่ยเขาอยู่ที่ชั้นสาม
ทั้งคู่อยู่ด้วยอาการตกใจค่ะสอบสวนตำรวจบอกว่าเล่าแบบนี้ว่าตอนนั้นเนี่ย
เขากำลังนอนอยู่ด้วยกันเอ๊ะทำไมไฟในห้องพักดับ
ตัวในรินแฟนนุ่มก็เลยเปิดประตูออกไปแฝงแผงไฟมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
จังหวะนั้นคนร้ายแอบอยู่หน้าห้องในเงามืดใช้เสื้อเนี่ยแหละ
เป็นลักษณะไอ้โม่งให้เห็นแต่ดวงตาล็อกคอเขาไว้
เอามีดจี้คอเข้าไปในห้องแล้วบังคับบอกให้สาวประเภทสองเนี่ยออกมา
ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปทำอนาจารย์ค่ะที่ชั้นบน
เขาก็เลยต้องยอมสุดท้ายแฟนเนี่ยถูกลากพาขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้านะคะคุณ
แล้วทางด้านคนร้ายพยายามจะ

ก็เลยใช้วิธีบอกให้ทางด้านของสาวสอง

คือเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวอะ
วกออกมาด้วยนะแล้ววิ่งหนีออกมาค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
มันเข้ามามันมันดับไฟมันตัดไฟตรงนี้ครับตัดไฟหน้าห้องแล้วก็มันแล้ว
ผมเลยตั้งหน้าต่างว่า ว่าว่าไฟเปิดอยู่ทั้งถนนเปิดแล้วแฟนผมไปเปิดประตูแล้วมันก็เข้ามา แล้วก็มันเอามันลวนลามแฟนผม แล้วแล้วมันก็
คนนี้เป็นแฟนหนุ่มของน้องสาวสอง
นั่นแหละก็เล่าให้ฟังผมไม่รู้จะทำยังไงจริง
ถ้าเกิดว่าผมไม่ปล่อยให้เขาลากตัวแฟนออกไป

ให้เหมือนกับอมอวัยวะเพศ
วิ่งออกมาเสร็จแล้วไอ้คนร้ายมันยังช่วยตัวเองต่ออีกต่างหากนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะบอกว่าอุกอาจมากและน่ากลัวจริง
เขาบอกว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนลักษณะว่า
คนร้ายเดินวนเวียนไปและสงสัยว่าอาจจะเป็นคนที่พักที่นี่
หรือถ้าไม่ได้พักที่นี่แล้วก็เคยพักที่นี่มาก่อน
เพราะรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดี
ตำรวจสภ.หัดใหญ่บอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้หมดเลยนะคะ
ตรงบริเวณใกล้เคียงด้วยจุดที่คนร้ายหลบหนีไป
คุณอุอาจมากนะเอามีดไปจี้เขานะคะ
เขาอยู่กับแฟนหนุ่มเขาแท้นะ